ต่างประเทศข่าวแรกพาไปที่จีนกันก่อนนะคะเพราะว่า

เพราะว่าอาคารที่พักอาศัยในเซี่ยงไฮของจีนเกิดพังถล่มลงมานะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งที่จะกู้ภัย
ช่วยชีวิตแล้วก็หาผู้รอดชีวิตค่ะ
กำลังเร่งค้นหาผู้ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคารพาณิชย์และที่พัก
ชั้นที่ตั้งอยู่บริเวณริมถนนในย่านซงเจียง ทางตะวันออกของเมืองเซี่ยงไฮ้ที่พังถล่มลงมาเมื่อวานนี้เวลาประมาณเที่ยงค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกนะคะว่าก่อนหน้านี้สามารถช่วยผู้หญิงคนหนึ่งพร้อมด้วยลูกสาวออกมาได้จากใต้ซากอาคาร และเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตรวจพบสัญญาณชีพที่ใต้ซากหินและปูนที่กองกันอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องระดมกำลังช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนตลอดทั้งคืนค่ะ
โดยมีการนำสุนัขเข้าดมกลิ่นหาผู้รอดชีวิตเพิ่มเติม
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบความเสียหายที่แน่ชัด
และยังไม่สามารถระบุได้ว่ามีผู้เสียชีวิตกี่คนนะคะ
ซึ่งสื่อท้องถิ่นรายงานนะคะว่าอาคารสามชั้นแห่งนี้
บริเวณชั้นล่างและชั้นสองเป็นร้านค้า
ส่วนชั้นที่สามเป็นที่พักอาศัยค่ะ

เกิดจากที่มีผู้รับเหมาก่อสร้างเข้าไปขุดเจาะ
บริเวณผนังรับแรงอาคาร
ซึ่งล่าสุดตำรวจได้จับกลุ่มตัวผู้รับเหมาก่อสร้าง
และเจ้าของที่ดินไว้สอบปากคำแล้วนะคะ